คราวนี้นะคะหลังจากที่งวดที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมสร้างเซอร์ไพรส์ตอนปีใหม่ค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวอย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้หลายคนก็แบบโอ้โหปาดน้ำลายกันเลยค่ะ

พี่มนต์สิทธิ์โพสต์โชว์ลอตเตอรี่นะคะเรียกน้ำย่อยแล้วค่ะ
แคปชั่นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ
แค่เป็นแนวทางให้แฟนเฟซบุ๊คมนศิษย์คำสร้อยเท่านั้น
ตามด้วยตัวเลขคุณผู้ชมอย่างที่เห็นผ่านหน้าจอนี่แหละค่ะ
ตัวเลขนะคะก็ดูตามนั้นเลยนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเสี่ยงโชคพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะ
จะรวยได้ก็ต้องทำมาหากินค่ะ
กุมภาพันธ์ถัดมาจากวาเลนไทยก็เจอกันได้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่ตัวเลข
แล้วก็โชคนะคะของ แบบนี้เนี่ยดวงใครดวงมันจริงๆ นะคะ อืมค่ะ